กับงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ที่จังหวัดพยาวค่ะ
นั่นก็คือประเพณีแปดเป็งไหว้สาปู่จาพระเจ้าตนหลวง
เขาว่ากันว่าปีนี้ครบรอบ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
จัดยิ่งใหญ่เลยนะคะให้ประชาชนได้มาสักการบูชากันด้วย
จังหวัดพะเยาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาค่ะ ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสภาวัฒนธรรมจังหวัดและวัดศรีโคมคำ
จัดงานประเพณีแปดเป็งไหว้สาปูจาพระเจ้าตนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองขนาดใหญ่ในล้านนา
แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วไปด้วย ปีนี้ครบรอบ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปี โอ้โหสืบทอดกันมายาวนานนะ ก็เลยจัดให้มีกิจกรรมทำบุญไหว้พระในช่วงเทศกาลวันเพ็ญเดือนแปดตามฉบับของล้านนาด้วย อืม ครับ ค่ะ
นี่แหละคุณคะกิจกรรมในงานเนี่ยนอกจากเราจะได้มาเที่ยวชมวัดที่มีสถาปัตยกรรมมีพระพุทธรูปที่สวยงามแล้วนะคะ
สียงเลยนะคะครับซึ่งพระเจ้าตนหลวงนั้นนะคะ
ก็เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองพยาวทุกทุกวันแปดเป็ง
หรือว่าวันเพ็ญเดือนแปดจะมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางมานามัศกาลพระเจ้าตนหลวงเป็นจำนวนมาก
เขาเชื่อกันว่าจะได้รับความเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
ซึ่งชาวล้านนาเขาก็สืบทอดต่อกันมาทุกปีจนกลายเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่
และปีนี้อย่างที่บอกมัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นก็จะมีความพิเศษเป็นอย่างมากเลยนะ
ใครที่อยากจะไป ที่ทำกันมาอย่างยาวนานนะ
ไปสัมผัสวิถีล้านนาไปสักการะพระเจ้าตนหลวงแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ